ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองบุกทลายซ่องที่ประเทศโอมาน
ช่วยเหลือ ยี่สิบเอ็ด หญิงไทยถูกหลอกค้ากามผ่านทางเฟซบุ๊ก
ฝั่งปฏิบัติการล่าข้ามประเทศใน
ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบเก้านาฬิกา